การนำข้าวเปลือกออกจากยุ้งเพื่อไปตำกินชาวล้านนาจะมีไม้ปฏิทินรูปยาวแบนเหมือนไม้บรรทัด
ขีดเส้นแบ่งกลางแยกเป็นดิถีข้างขึ้นและข้างแรม มีช่องวันข้างละสิบห้าช่อง
มีสัญลักษณ์ใช้ดูวันดีที่พึงนำข้าวออกจากยุ้งดังนี้เดือนใดก็ตาม
ขึ้นห้า หก เจ็ดค่ำดี ขึ้นสิบและสิบเอ็ดค่ำดีนัก แรมหก สิบค่ำดี
แรมหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าค่ำดีนัก
เชื่อกันว่าหากไม่ได้ปฏิบัติตามปฏิทินข้าวจะหมดเร็วเพราะมีผีมาขโมยเอาไปกิน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน